ถือว่าเป็นภาพข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนใจแล้วก็หวานเสียวมากค่ะ
กับกรณีที่อดีตนักร้องดังนะคะคุณมีล่านั่นเองนะคะ
ก็เคยเป็นนักร้องกามิกาเซ
ถูกน้องชายแท้ทำร้าย
เธอโพสต์ค่ะเธอโพสต์ลงไอจีสตอรี่ของตัวเองนะคะ
แล้วก็นำเสนอภาพซึ่งโอ้โหค่อนข้างสะเทือนใจเหมือนกันค่ะ

มีล่าโอ้โหดังในทวิตเตอร์เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อนค่ะ

เธอถูกน้องชายแท้ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงค่ะ

โชคดีที่พี่สาวเข้ามาช่วยห้ามไว้ทันค่ะ
ซึ่งภาพการถูกทำร้ายที่เธอโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย
ทำเอาหลายคนช็อกแล้วก็หดหูมากจริง

แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวแหละ

ทำให้เธอต้องพักรักษาตัวนานถึงแปดวันค่ะ
ตัวเธอต้องบอกคนรอบข้างว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ
จากครอบครัวไม่อยากให้รู้ว่าถูกน้องชายทำร้ายร่างกาย

มีเพียงเพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้เรื่องค่ะ

หลังเกิดเหตุร้ายเลวร้ายในชีวิตเนี่ยคุณผู้ชม

เธอก็อกสั่นขวัญแขวนแล้วแล้วก็ต้องทนต่อสู้กับการนอนฝันร้าย
ทุกคืนว่าจะมีคนมาถูกทำร้าย

เพราะทุกวันนี้นะคะครอบครัวยังปกป้องน้องชาย
ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอชีวิตไม่ปลอดภัยค่ะ
ซึ่งเธอเล่าถึงน้องชายไว้ว่ามีปัญหาตั้งแต่เด็กค่ะ
ดื่มเหล้านะคะเล่นยาและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่
เขาทำร้ายมีล่าและคนในครอบครัวค่ะ
ซึ่งก็เรื่องราวในโลกโซเชียลก็กระหึ่มมาก
จนกระทั่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ

ก็คือใจความสำคัญก็คืออยากให้ชาวโซเชียลฟังข้อมูลให้ครบนะคะ
รอฟังรายละเอียดทางฝั่งครอบครัวของมีล่า

ซึ่งเราก็ได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับน้องพลีนะคะ

แล้วก็อยากให้ทางครอบครัวออกมาชี้แจงกันอีกทีละกัน
ก็ต้องรอฟังนะคะแต่เท่าที่คุยมาก็คือน้องมีล่าแล้วก็ทางครอบครัว
เดี๋ยวรอพร้อมก่อนนะคะตอนนี้ก็คือโทรไปยังไม่รับ ไม่รับ สายใครเลย ใช่ ค่ะ
นี่หลายคนบอกว่าโอ้โหอันนี้ปางตายนะ
วานเผลอกดเข้าไปดูเชอรี่เลือดเต็มเลยอะ
ใช่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเธอด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะบางทีคนเราเราเห็นรูปภาพสวยชีวิตดีเราไม่รู้เลยนะว่าเขาเจอเรื่องร้ายอะไรมาบ้าง